นี้ข่าวใหญ่ที่อยู่ในกระแสสังคมกับนักการเมืองคนดัง
อย่างที่เห็นในภาพข้างหลังเราก็แน่นอนนะฮะ
ผู้เสียหายเริ่มทยอยออกมาที่จะมาแจ้งความเพิ่มเติม
ว่าถูกนักการเมืองคนนี้กระทำชำราวต่างนานา
แต่ว่าเจ้าตัวเองก็ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เมื่อวานนี้ก็ไปพบตำรวจแล้วนะครับ
มาดูความคืบหน้าของคดีนี้หน่อยคุณผู้ชมครับ
อดีตรองหัวหน้าพักนะฮะทางด้านของนายปรินพานิชพักเองเนี่ย
พร้อมด้วยทนายความเมื่อวานครับมีการเดินทางไป
พบกับพนักงานสอบสวนสนลุมพินี

หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนก็มีการไปที่ศาล

หลังจากมีผู้เสียหายสามคนไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายปรินในสองข้อหา
คือกระทำอนาจารย์ต่อหน้าธารกำนันและข่มขืนกระทำชำราวนะครับ
ปรินเนี่ยตอนที่ไปก็หลบสื่อนิดนึง
เพราะว่าสื่อไปดักรอสัมภาษณ์เยอะ
ก็ค่อนข้างที่จะหลบเลี่ยงนิดหนึ่ง
แล้วก็เข้าไปตัวอาคารที่บันไดที่บริเวณด้านหลังของโรงพัก
จับภาพแล้วก็ไปเจอไปสัมภาษณ์มาได้หน่อยหนึ่งนะฮะ
แล้วก็เขาไปพบตำรวจนานอยู่สามชั่วโมงครับ

นายปรินบอกว่าวันนี้เขามาเพื่อต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม
ให้ความร่วมมือกับตำรวจเต็มที่แล้วก็ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ในทุกคดีแต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด

คุณปรินครับวันนี้ให้การยังไงบ้างครับคุณปริน
ผมก็มาตามกระบวนการยุติธรรมที่ผมบอกผมพร้อมจะเข้าร่วมอะครับ
นั้นผมก็ได้ให้การเต็มที่ให้ความร่วมมือกับตำรวจเต็มที่ทุกอย่าง
นะครับก็ได้ให้การเต็มที่ตามที่ผมได้พูด
ให้รายละเอียดอะไรไหมครับ เรา ไม่พูดรายละเอียดให้ตำรวจหมดแล้วครับให้การหมดแล้วครับก็ไม่ ได้ได้ให้

คุณปินมองยังไงครับกับเรื่องการถูกดำเนินคดีครั้งนี้ครับ
ปินเป็นคนต่อปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับและผมก็ได้ให้สารแสนเต็มที่ไว้ข้อกล่าวหา
ต่อมาครับพลตำรวจตรีจิมรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เดินทางมาติดตามคดีนี้ที่สนลุมพินีแล้วบอกว่า
ปรินปฏิเสธตลอดทุกข้อเก่าหาเลย
แล้วก็จะมีการนำเอกสารหลักฐานมาประกอบให้ตำรวจในภายหลัง

ทำไมตำรวจถึงปล่อยตัวในปรินออกไปก่อน
ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานชี้แจงแบบนี้เพราะว่า
เพราะในปริ้นเนี่ยเขาเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาเอง
แล้วตามประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสาม
เจ้าหน้าที่จึงไม่มีอำนาจควบคุมตัวไว้

แต่ว่าเจ้าตัวไม่มาตามนัดฝากขังต่อสารอาญากรุงเทพใต้
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นตำรวจก็สามารถจับกลุ่มได้นะครับ
ซึ่งในการยื่นประกันตัวเนี่ยต้องยื่นในชั้นศาล

โดยคดีนี้จะดำเนินคดีต่างกรรมต่างวาระ
ในพื้นที่สนลุมพินีเนี่ยมีทั้งหมดสามคดี
ก็ต้องยื่นประกันตัวแต่ละคดีไปนะฮะในส่วนของการฝากขังพนักงานสอบสวน
ขอให้สารกำหนดเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศเพราะอะไรเพราะผู้ต้องหาเนี่ย
นะฮะเขาอาศัยเขาเคยอยู่ที่ต่างประเทศ
แล้วคดีนี้เขามีอัตราโทษสูงและก็มีผู้เสียหายหลายคน
ตอนนี้พร้อมประสานไปยังตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
เพื่อเฝ้าระวังการหลบหนีของในปรินที่จะมีโอกาสในการเดินทางออกนอกประเทศได้ครับ
พนักงานสวนเราได้ทำการแจ้งข้อหาสอบปากคำแล้ว
เราก็ต้องลงประจำวันเพื่อที่จะ นำตัวในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ย
อันนี้การปฏิบัตินั้นเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา นะครับ
คดีนี้ยังไม่ได้มีการออกหมายจับเมื่อมามอบตัวเนี่ยอำนาจในการควบคุมตัวของเจ้าที่ตำรวจก็ยังไม่มี นะครับ
เราก็จำเป็นที่จะต้องนัด แต่แต่ถ้า ผู้ต้องหาพรุ่งนี้ไม่มาตามนัด แปดโมงเช้าตรงนี้แหละครับ
ก็ถือว่าเป็นเหตุความจำเป็นเร่งด่วนที่เจ้าที่ตำรวจสามารถที่จะเข้าไปจับกลุ่ม ได้ทันทีโดยไม่ต้องมีหมายจับ
ว่าถ้าเขาใช้เวลาวันนี้เลยออกนอกประเทศเลยเนี่ยอย่างนี้เราเรามีการเตรียมการป้องกันยังไง
เรามีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วแล้วมีการประสานในส่วนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ตอนนี้เนี่ยเวลาเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
ถ้าถึงแปดโมงวันนี้

ในเวลาแปดโมงแล้วเขาไปขออำนาจศาลแล้วเนี่ย

อะก็เข้าสู่กระบวนการก็ไปต่อสู้ไปยื่นประกันกันในชั้นศาลต่อไป
เพราะตำรวจจะไปขออำนาจฝากขังต่อสารอาญากรุงเทพใต้วันนี้แปดโมง
ซึ่งอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันก็ไม่ได้หนักใจนะฮะ
ผู้ต้องหาเป็นบุคคลที่มีตำแหน่งทางการเมืองอะไรก็ตามที
เพราะว่าตำรวจก็ยึดตามกฎหมายตามหลักฐานที่มีไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
รวมทั้งมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีต่อคดีนี้นะฮะ
หลังจากนี้ก็อาจจะมีคนออกมาแสดงตัวไปแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องจับตาดูกันต่อด้วยนะครับ
สำหรับที่มาที่ไปของคดีนี้เนี่ยก็เริ่มจากกลุ่มผู้เสียหายนะคะ
เขาติดต่อมาที่ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เขาก็เล่าให้ทนายฟังและหลังจากนั้นทนายก็เห็นว่า
เอ๊ะเรื่องนี้มันต้องมีความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ
ก็เลยพาผู้เสียหายไปดำเนินคดีต่าง
ซึ่งทนายตั้มเนี่ยพาผู้เสียหายไปแจ้งความ
และนอกจากนี้นะคะได้มีการโพสต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
บอกว่าคดีรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ตอนนี้มีความพยายามใช้เงินปิดปากเหยื่อเพื่อจบคดี
นี่คือโพสต์นะคะออกมาล่าสุดค่ะ
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการ
มูลนิธิทีมงานทนายเพื่อประชาชนออกมาเคลื่อนไหว
เฟซบุ๊กอ่านให้ฟังเลยนะคะบอกว่าตอนนี้คดีรองหัวหน้าพัก
กำลังมีความพยายามเสนอเงินจำนวนมากให้เหยื่อเพื่อจบคดี
ให้อยู่เงียบห้ามให้สัมภาษณ์ห้ามให้ความร่วมมือกับผม
กระแสสังคมเลิกสนใจคดีนี้ให้ไวที่สุด ติดแฮชแท็กใครพร้อมสู้ต่อก็เดินไปด้วยกัน และแฮชแท็กใครอ่อนแอก็แพ้ไปค่ะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อไปที่ทนายตั้มทนายตั้มโพสต์แบบนี้
หมายความว่ามีคนพยายามเอาเงินปิดปากเหรอเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเหรอ
ทนายตั้มนะคะก็ได้พูดถึงโพสต์โพสต์นี้
มีนัยยะอะไรกันแน่ทนายตั้มบอกว่าตอนนี้ผู้เสียหายหลายรายที่ถูก
นักการเมืองใหญ่ลวนลามและกระทำอนาจารย์
และมีตัวแทนของนักการเมืองรายนี้ติดต่อผู้เสียหายเพื่อเสนอเงิน
ให้หยุดความเคลื่อนไหวยุติการให้ข้อมูล
โดยตัวเลขที่ตัวแทนของนักการเมืองรายนี้เสนอให้กับผู้เสียหายเนี่ย
ค่อนข้างเยอะหกหลักก็มีเจ็ดหลักก็มี ไม่แสนก็ล้านนะคะ อืม ครับ
ในมุมของกฎหมายทนายตั้มบอกว่าคดีนี้หากผู้เสียหายรับเงิน
แล้วยอมเดินทางไปให้การใหม่ซึ่งเป็นการกลับคำให้การ
เช่นไปให้การว่าถูกกระทำในที่รับตาคนอยู่กันสองคนสองต่อสองเนี่ย
มันจะมีผลทำให้เป็นความผิดส่วนตัวเหมือนการสมยอม
นายตั้มบอกว่าไม่อยากให้ผู้เสียหายรับเงินแล้วทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเองค่ะ
ทนายตั้มบอกด้วยว่าเร็วนี้จะเปิดหลักฐานเป็นคลิปของนักการเมือง
ตอนนี้บอกว่ามีหลายคลิปด้วยไม่ได้มีคลิปเดียว
ทนายตั้มทิ้งท้ายค่ะเปิดคลิปหลักฐานแล้วรับรองว่า
นักการเมืองรายนี้พูดไม่ออกเลยเอาฟังเสียงทนายตั้มค่ะ ทั้งที่แจ้งความแล้วแล้วก็ยังไม่ได้มีการแจ้งความนะครับโดยขอให้ทำอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะครับก็คือเอ่อหยุดออกมาให้เคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือกับผมในการที่ผมจะทำอะไรก็ตามนะครับแสดงว่าเขารับข้อเท็จจริงแล้วว่า
ทำเนี่ยนะครับ มันต่อหน้าธารกำนันนะครับ มีคนอยู่เยอะแยะเดี๋ยวผมจะเอาคลิปตรงนี้ไปยื่นต่อพนักงานสอบสวน จะ
นี่ให้สัมภาษณ์ส่งตรงมาจากภูเก็ตนะ
อยู่ภูเก็ตแหละอยู่บนเรือหรือเปล่าไม่ทราบ

นายตั้มกลับมาจากสงกรานเนี่ยเดี๋ยวมีคลิปอะไรบ้าง
มีคลิปอะไรบ้างที่จะมาเปิดเผยเนี่ยนะคะ
มาดูสาวคนใกล้ชิดไฮโซลูกนัด
ซึ่งเป็นหนึ่งในเหยื่อที่เธอบอกว่าถูกอดีตรองหัวหน้าพักถึงขั้นข่มขืน
ข้อความบอกว่าแม้วันนี้จะมีคนรับการเสนอเงินและถอนตัวจากการสู้คดีหนึ่งคน
แต่ไม่เป็นไรเราเข้าใจเงื่อนไขของเราไม่เท่ากัน
เงินส่วนนั้นอาจมอบชีวิตใหม่ให้กับเขาและครอบครัว
และเลือกว่านี่คือความยุติธรรม
แม้หลักฐานของเขาจะสำคัญมากต่อรูปคดีอ้าวไม่มีเขาเราต้องเหนื่อยอีกเยอะ
เราก็จะสู้เต็มที่ด้วยทุกอย่างที่มีเราจะปกป้องผู้หญิงคนนี้ด้วยชีวิตเราให้ได้ทุกกรณีค่ะ
ลักษณะก็จะยืนยันว่าตัวเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในเหยื่อเป็นหนึ่งในผู้เสียหายและจะไม่ยอมความแน่นอน สู้แน่นอน อืม ครับ
อันนี้เป็นกรณีที่อดีตรองหัวหน้าพรรคการเมืองที่ถูกกล่าวหาว่ามีการล่วงละเมิด ค่ะ อืม
แต่ก็ยังคงมีหญิงสาวเดินทางเข้าร้องทุกข์กับตำรวจว่าเธอก็ถูกกระทำเหมือนกัน
อันนี้เป็นหญิงสาวที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไปร้องทุกข์กับตำรวจว่าเนี่ยเธอเคยถูกอดีตรองหัวหน้าพรรคการเมืองรายเนี้ย
ลวนลามในโรงแรมดังกลางเมืองเชียงใหม่เมื่อต้นปี สองพัน
แล้วเธอก็เล่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยค่ะให้ผู้สื่อข่าวของเราฟัง
นามสมมุตินะคะนางสาวแอล อายุยี่สิบห้าปีเธอเปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
เมื่อสองปีก่อนเนี่ยนะได้รู้จักกับอดีตรองหัวหน้าพรรครายนี้ในงานสัมมนาที่เชียงใหม่
จากนั้นฝ่ายชายเข้ามาแสดงตัวให้รู้ว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียง
แล้วก็ได้แลกเบอร์โทรศัพท์กันมีการแลกไลน์คุยกันเรื่อยมาค่ะ
จนมาช่วงต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เธอบอกว่าฝ่ายชายเนี่ย
โทรมาชวนให้ไปร่วมงานสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็เหรียญคริปโตที่เชียงใหม่
ก็มีการนัดเจอกันที่โรงแรมจัดงานแต่ทีนี้เธอเล่าว่าพอไปถึงที่โรงแรมเนี่ยนะ
กลับไม่มีการจัดงานเธอก็เลยโวยวายเสียงดัง
จนอดีตรองหัวหน้าพรรคทำทีโทรศัพท์ประสานไปยังผู้จัดงานสัมมนา
แล้วก็อ้างว่าผู้จัดงานเนี่ยให้ไปรอที่ห้องพักก่อน ระหว่างที่รอในห้องก็อยู่กันลำพังสองต่อสอง
ฝ่ายชายก็มีการชวนคุยเรื่องเพศสัมพันธ์ถามว่าเธอเนี่ยเคยมีแฟนไหม
ยังไม่มีจริงเหรอแล้วก็เอื้อมมือมาจับ ของของเธอนะคะ
เอื้อมมือมาเอื้อมมือมาจับมือของเธอไปดูลายมือ
เธอบอกตอนนั้นน่ะเธอก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน
จากนั้นก็พูดนั่นพูดนี่อ้างว่าเอ๊ะลายมือสวยดีวาสนาดี
แล้วก็ขยับมานั่งใกล้ๆแล้วก็เข้ามาจูบปาก
เธอจึงรีบลุกขึ้นใช้มือเช็ดปากเพราะเธอรู้สึกขยักแขยง ครับ
ค่ะ แล้วก็เปิดประตูรีบไปที่ลานจอดรถเพื่อจะขับรถกลับ
ทีนี้พอมาถึงลานจอดรถอดีตรองหัวหน้าพรรคก็ยังเข้ามาหอมแก้มอีกรอบ อื้อฮื
เธอจึงรีบขึ้นรถขับกลับบ้านทันทีแล้วก็นำเรื่องราวไปเล่าให้ครอบครัวฟัง
ค่ะ เหยื่อสาวเล่าอีกว่าหลังจากวันนั้นอดีตรองหัวหน้าพรรครายนี้
ก็ยังโทรมาหาอีก เธอก็บล็อกเบอร์ไปค่ะ นะคะ
ก็ใช้เบอร์ใหม่ไปอีกห้าเบอร์เนี่ยโทรมา ซึ่งเธอก็บล็อกจนหมด
ทุกวันนี้ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงนะคะเธอบอกว่าเวลามีเบอร์โทรแปลกๆโทรมาเนี่ย
เธอจะตกใจเธอจะไม่กล้ารับสายทุกครั้งเลย อืม อืม
กระทั่งติดต่อไปหาทนายตั้ม ว่าเธอก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่ต้องการมาเปิดเผยความจริง
เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้หญิงทุกคนอยากให้ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ออกมารับความจริงแบบลูกผู้ชายอย่ามองผู้หญิงเป็นวัตถุทางเพศ
ไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนที่ที่เข้าหาเขาจะชอบเขาอะนะคะ
แต่เพราะว่าเขาสร้างความน่าเชื่อถือนำเรื่องงานเรื่องความรู้มาหลอกล่อ
จึงทำให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยตกเป็นเหยื่อ อะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
เธอก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะจนสุดท้ายเธอก็ติดต่อไปยังทนายตั้มค่ะ
เอาล่ะทีนี้ทางด้านของพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัย
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็เปิดเผยว่า
เบื้องต้นเนี่ยนะคะได้รับแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
และมีการสั่งการให้พนักงานสอบสวนหญิงสอบปากคำผู้เสียหายอย่างละเอียด
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานสรุปสำนวนคดีเพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ
ค่ะสรุปตอนนี้การดำเนินคดีก็มีสามข้อกล่าวหาค่ะ
กระทำอนาจารย์สองคดีและข่มขืนกระทำชำราวอีกหนึ่งคดีค่ะ